เมื่อวานนี้ใครใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้บ้างช่วงบ่าย
นั่งหันหน้ากันถามว่าเน็ตใช้ได้เปล่า

เมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้สายสื่อสารที่ตึกไทยสมิตครับติดกับพรรคเพื่อไทยที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยฮะ

ไม่สื่อสารสายสื่อสารครั้งนี้นะ
มันลามทำอินเทอร์เน็ตล่มไปหมดเลยปุ้ยเอ้ย

มันเผาต้นไม้สายเคเบิ้ล
เป็นทางยาวกว่าสิบเมตรทีเดียว
อาสากู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร

โดยฉีดสารเคมีจนไฟสงบนะฮะเคราะห์ดีเมื่อวานนี้
เป็นวันหยุดไงครับการจราจรธรรมดาแล้วก็โอ้โห เพชรบุรีตัดใหม่วันธรรมดานะติดเดิบครับเมื่อวานรถว่างโล่งไม่แออัดแล้วก็ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้แต่สายสื่อสาร

ต่อระบบอินเทอร์เน็ตของบางพื้นที่ใกล้เคียง
ไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวเป็นวงกว้าง
เป็นทรัพย์สินของครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจ
มีนางสาวชนะพันธ์พี่สาวของนายธนทร

อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่เป็นผู้บริหาร
นี้เชื่อว่าเหตุไฟไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ค่ะ นะฮะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งไปดูนะครับ
ที่ปากซอยจรรย์สนิทวงสี่สิบสี่อันนี้ก็ไหม้เยอะเหมือนกันนะครับ
บนเสาไฟฟ้าตามสายไฟที่ห้อยอยู่แล้วก็ที่กองหล่นลงมาที่พื้น
เปลวไฟบางส่วนเนี่ยมันยังลามไปด้านหลังของแนวกั้นรั้วสังกษีด้วย
เปลวไฟลุกลามน่ากลัวมากครับลุกไหม้น่ากลัวมากแบบนี้แหละฮะ

แล้วก็ฉีดน้ำดับไฟจนดับสนิทโดยไม่มีใครได้รับอันตราย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสาเหตุของไฟไหม้
เกิดจากความร้อนของสายไฟซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่มัดรวมสายไฟฟ้ากับสายเคเบิล
ติดกันแบบที่เขาทำที่มันไหม้เนี่ยเพราะอะไร
เพราะสายไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีความร้อนอยู่ในตัว

แต่ตอนหลังไงจัดระเบียบสายสื่อสารไง

หรือว่าจะว่าไม่รู้มันก็ไม่น่าจะใช่
หรือว่าอยากจะจัดระเบียบอย่างเดียว
ไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยนี้ก็ไม่รู้นะ

รวมกันก็อาจเป็นไปได้ความร้อนจากสายไฟฟ้า
อาจทำให้มันทำปฏิกิริยากัน
จนเกิดประกายไฟลุกไหม้อย่างที่เกิดเหตุไปนี่แหละฮะ
เอาลงดินเถอะครับ มันควรจะเจริญแบบนั้นไม่ต้องมาเห็นแบบสายไฟขยุ่มขยุ่มอยู่แล้วอะ ค่ะ
จะได้เจริญหูเจริญตาเจริญใจ
เห็นบอกว่าตามรายงานข่าวเนี่ยกรุงเทพปีหกห้าเนี่ยเขาจะเอาสายสื่อสารสายไฟเนี่ยลงดินให้หมดนะ
แต่ช่วยนัดกันหน่อยได้ไหมหลายหน่วยงานช่วยนัดกันหน่อย
ครับคุยกันหน่อย นะฮะแล้วทำในช่วงเวลาเดียวกันไม่ใช่หน่วยงานนี้ทำ ใช่
เอาลงดินเสร็จเรียบร้อยยืนยิ้มอยู่
อีกหน่วยงานหนึ่งมาขออนุญาตขุดจะเอาลงดินเหมือนกัน